คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตกลงกันไม่ได้
ว่าจะเอาลูกแฝดมันมาเลี้ยงดูท้ายที่สุดใช้อาวุธปืนในการตัดสินปัญหา
เรื่องนี้ว่าที่ลูกเขยเขาต้องการจะเอาลูกแฝดทั้งสองคนมาเลี้ยงดู
แต่ว่าฝ่ายว่าที่พ่อตาไม่ให้นะคะก็เลยทะเลาะกัน
แล้วว่าที่ลูกเขยเอาอาวุธปืนมายิงใส่ว่าที่พ่อตาจนได้รับบาดเจ็บ
เนี่ยค่ะ เพราะว่าเด็กที่เป็นลูกแฝดเนี่ยเพิ่งจะคลอดออกมาไม่กี่วันเองยี่สิบวันไหม
ใช่คลอดมายี่สิบวันแล้วปมประเด็นที่ฝ่ายว่าที่พ่อตาไม่ยอมให้เอาลูกแฝดไปเลี้ยง
เนื่องจากว่าทั้งคู่ยังไม่ได้แต่งงานกันยังไม่ได้ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกันเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านที่ตำบลนาศรีอำเภอสุวรรณคูหาที่หนองบัวลำพูนะคะ
ฝ่ายว่าที่พ่อตาที่โดนยิงคือนายทองสุกหมื่นฤทธิ์อายุหกสิบสามปี
โดนยิงที่แขนโดนยิงที่ขาญาติก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุวรรณคูหา
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยเป็นว่าที่ลูกเขยชื่อว่านายชัยมงคลสิริรัตน์อายุยี่สิบสองปี
แล้วจากการสอบถามเนี่ย สอบถามลูกสาวของคนเจ็บ
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กแฝดก็คือนางสาววิลาวัน
เล่าให้ฟังนะบอกว่าถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยปีหกหนึ่งตอนนั้นเนี่ย
ตัวนางสาววิลาวันไปฝึกงานที่กรุงเทพแล้วก็รู้จักกับนายชัยมงคล
อะก็รักใคร่ชอบพอคบหากันเป็นแฟน
ต่อมาเนี่ยนางสาววิลาวันเนี่ยก็ท้องท้องโดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน
แล้วเมื่อวันที่วันที่สิบเอ็ดกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
นางสาววิลาวันเนี่ยคลอดลูกแฝดผู้ชายออกมา ครับ
แล้วตอนที่คลอดลูกอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะ
ตัวนายชัยมงคลเนี่ยที่เป็นพ่อของเด็กเนี่ยเป็นสามีของเธอเนี่ย
ก็มานอนเฝ้ามาดูแลอยู่ตลอดเลย

พอออกมาจากโรงพยาบาลเสร็จนายชัยมงคลก็กลับไปอยู่บ้านที่ชัยภูมิ
แล้วเมื่อวานนี้นายชัยมงคลเนี่ยนะก็มาหาเธอมาหาลูกที่บ้าน
โดยขี่มอเตอร์ไซค์มามากับเพื่อน
แล้วนายชัยมงคลเนี่ยก็มาคุยกับตัวนางสาววิลาวันบอกว่า
เนี่ยฉันก็เป็นพ่อฉันจะขอเอาลูกแฝดทั้งสองคนไปเลี้ยงเอง
แต่ว่าฝั่งหญิงฝั่งผู้หญิงเนี่ยนะคะไม่ยอม
เพราะว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็เพิ่งคลอดได้ยี่สิบวันก็กลัวว่า
ต่อให้ถ้าเกิดว่าลูกแฝดไปอยู่กับพ่อแล้วจะกินนมยังไง
ที่สำคัญพ่อแม่ของฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมด้วยเหมือนกัน
เพราะว่ายังไม่ได้ผูกข้อไม้ข้อมือยังไม่ได้แต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราว
คือท้องแล้วก็มีลูกก่อนทีนี้ตอนที่ตัวฝ่ายหญิงคุยกับนายชัยมงคลเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยก็เดินไปบ้านญาติอยู่ห่างจากบ้านเธอสักประมาณยี่สิบเมตร
จังหวะนั้นน่ะนายชัยมงคลเดินสะพายกระเป๋าสีดำตามพ่อไปที่บ้านญาติ
เพราะว่านายชัยมงคลก็รู้แล้วไงว่ายังไงฝ่ายหญิงก็ไม่ให้ลูกแฝดแน่นอน
แล้วนายชัยมงคลก็เลยล้วงกระเป๋าหยิบอาวุธปืนพกสั้นออกมา
ยิงพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยสี่นัด โดนนัดที่สองนะคะนัดที่สองเนี่ยถูกที่แขน
นัดที่สามถูกที่ขาซ้ายนัดที่สี่ไม่โดน
หลังจากนั้นนายชัยมงคลก็วิ่งหนีไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อน
แล้วก็ขี่หลบหนีไปเลยนี่ค่ะอาการของพ่อเนี่ย
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลสุวรรณคูหานอนอยู่แบบนี้
เบื้องต้นตำรวจสภสุวรรณคูหาก็กำลังเร่งติดตามตัวนายชัยมงคลนะคะ

นอกจากดำเนินคดีแล้วก็ต้องตกลงกันเรื่องเกี่ยวกับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรด้วยนะคะ ครับ